คันนี้นะคะคือไปก่อเหตุเร่งเครื่องนะคะไปชนท้ายรถกระบะที่จอดติดไฟแดง
แล้วก็ถอยหลังนะคะไปชนรถเก๋งต่อท้ายไปเสียหายอีกสองคัน
มีรถที่เสียหายจากเหตุการณ์นี้สามคันด้วยกัน
แล้วเจอตัวแล้วนะคะก็ปรากฏว่าเป็นทหารยศร้อยเอก
ค่ะ อ่ารถกระบะคันนี้ค่ะนะคะคือรถทุกคันที่จอดรอสัญญาณไฟแดง
อันนี้มันเป็นภาพจากกล้องหลังรถที่เขาสามารถจับภาพได้
เขาจอดรอสัญญาณไฟแดงที่แยกนครราชศรีมาแล้วจู่จู่เนี่ย
ที่ติดไฟแดงอยู่จนถลายไปไกลในเนี้ยถ้าดูข้างในเนี่ย
เห็นว่าคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็ถอยหลังค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพอีกมุมหนึ่งเป็นกล้องหน้ารถที่วิ่งเลนข้าง
ก็ชนกับอีกคันนึงที่จอดต่อท้ายอยู่เสียหาย
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รับนับรวมฟอร์จูเนอร์
คันที่ก่อเหตุเนี่ยจะมีรถยนต์เสียหายสามคันด้วยกัน
เพราะว่าถูกชนแรงมากนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคนขับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้
ก็ยังขับพุ่งชนกระบะคันหน้าคันเดิมเฉียวรูดด้านข้างเสียหาย
แล้วก็หนีไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือต้องการอะไรถึงได้ขับรถแบบนี้
ทีนี้เขาก็สังเกตพบนะคะว่าด้านหลังของรถคันก่อเหตุ
มีสติ๊กเกอร์ข้อความว่าทหารอาชีพเนี่ยค่ะจากตรงนี้แหละ
แล้วก็มีคลิปหลักฐานจากรถหลายคันพยานในเหตุการณ์
ทุกคนช่วยกันลงในโลกออนไลน์เพื่อที่ช่วยกันตามหารถคันนี้ค่ะ
ที่มันมีสติ๊กเกอร์ติดว่าทหารอาชีพติดตามตัว
เพราะว่าเรื่องเกิดตั้งแต่สามสิบกันยายนแล้ว
ผู้เสียหายแจ้งความแล้วแต่ยังตามตัวไม่ได้
เราไปถามกับทางภูมิกับสภ.เมืองนครราชสีมาก็บอกว่า
หลังได้รับแจ้งตำรวจเขาก็วิทยุสกัดจับรถคันนี้
แล้วก็ไปจับได้ที่ถนนมิตรภาพอำเภอเมืองนครราชศรีมา
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนที่ขับรถคันนี้เนี่ยเป็นทหารจริงด้วยนะคะ
รถยศร้อยเอกก็คุมตัวมาสอบปากคำตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่เจอ
ก็ทหารรายนี้อ้างว่าเขาเหยียบคันเร่งผิดก็เลยรถเนี่ยไปชนคันข้างหน้า
ทีนี้พอตัวเองตกใจก็ถอยหลังไงถอยหลังแรงก็ไปชนคันข้างหลังอีกสองคัน
ก็ยอมรับผิดชอบแล้วก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายทุกคันนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจเนี่ยเขาจะนัดให้มาเจรจากันวันที่ห้าตุลาคมค่ะ ครับ